ขอท่านี้เลยค่ะท่าอุ้งเออนะคะล่าสุดค่ะ
เป็นที่ฮือฮาอันนี้เป็นท่าใหม่นะคะพี่ป้านะ
คือมันเป็นเทรนด์ฮิตละกันเป็นท่าที่เอาคางมาเคยอะ
มาเกยบนมือ ไม่ได้ขอตังค์นะ ไม่ใช่เป็นอย่างนี้ค่ะ
ก็ซึ่งนะคะก็เป็นคลิปที่ฮือฮาเช่นเดียวกันค่ะ
เพราะว่าล่าสุดนะคะน้องนายนพัฒน์อันแสนจะน่ารักนี่แหละค่ะ
ก็นางไปที่ไปให้กำลังใจกับน้อง

คือมีน้องแฟนคลับเดินมาไปต่างประเทศ
แล้วคือมันมีคลิปนึงนะคะเนี่ยค่ะเหมือนแบบขอตอนแรกก็คือไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับเนี่ย
อันนี้คือที่เมืองนอกคือไปให้กำลังใจเด็กที่ไปสอบที่นู่นเนี่ยแหละค่ะ
แล้วปรากฏว่านี่ค่ะตอนแรกไม่ให้นะตีมือก่อน
สักพักก็โอ๊ย เป็นแฟนคลับใช่ไหมไม่ใช่แฟนน้องกันนะ
ตอนแรกอะไม่รู้ว่าเป็นสาวคนไหนตอนแรกเราก็แบบถามถ่ายกันเยอะนะคะ
คลิปนี้คนแชร์เยอะมากเป็นหมื่นเป็นแสน
ก็เลยไปถามน้องนายนะคะรวมไปถึงที่ไปที่ต่างประเทศเนี่ย
เห็นบอกว่าไปเจอดาราดังนักเทนนิสดังด้วยนะคะ
นี่เลยเขาไปกิจกรรมของนี่แหละค่ะลองจิ้นนะคะ
อาจจะเป็นยังไงนะคะเรื่องราวทั้งหมดไปฟังจากนายนภัสกับท่าอุ๋ง

อันนี้เป็นแฟนคลับบ้านผมนะครับผม
ก็เวลาไปออกงานไปอะไรผมก็จะให้เวลากับแฟนคลับอย่างนี้
เขาก็ทำเล่นสนุกก็เป็นท้าฮิตนะเนาะเราก็
แล้วก็แกล้งเขาทำเหมือนกันหมดเดี๋ยวเขาเบื่อ
นายไม่กล้าจับหน้าน้องนาย

เป็นประสบการณ์ที่ดีมาก อืม
ท้ายที่สุดแล้วน้องนายก็ให้ดิฉันทำนะคะ

ลงไอจีไปแล้วนี่เขินมาก

คืออุ๋งอุ๋งเนี่ยมันมีหลายที่มาเนอะ